นกที่ตื่นเช้าคือนกที่จะได้หนอนตัวใหญ่ อ่าใช่
ส่วนถ้าคุณชัชชาติตื่นเช้าคือจะได้วิ่งแต่เช้าแล้วก็ทำงานทำงานทำงาน ทำงาน ค่ะ
คุณชาติชาติออกวิ่งตั้งแต่ตีสี่กว่าครับคุณผู้ชมครับ
แถวมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธประสานมิตรนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่ซอยนาคนิวาส สี่สิบแปด ที่น้ำท่วมเมื่อวานนี้แหละ
คุณชัชชาติระบุบอกว่าเมื่อคืนนี้นะออกไปดูน้ำท่วมมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พบว่าน้ำท่วมในซอยเยอะมากเลยสั่งการนะระยะสั้นให้เตรียมเครื่องสูบน้ำ
ไปติดตั้งสูบน้ำออกก่อน คุณชัชชาติระบุอีกบอกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดในจุด
ที่เขาเรียกว่ามันเป็นเส้นเลือดฝอยนะครับเวลานั่งอยู่ในห้องทำงานเนี่ย
มองไม่เห็นนะครับเพราะในห้องทำงานมีแต่เซ็นเซอร์เฉพาะจุดถนนหลัก
คือสุขุมวิทดินแดงห้วยขวางแต่ในจุดย่อยเนี่ยคือต้องมีคนแจ้งเข้าไปนะครับ
ต้องลงไปดูพื้นที่เองซึ่งพอไปดูแล้วโอ้ก็เห็นปัญหาจริง
แต่ว่าแต่ว่าคุณชาติชาติบอกว่ายังพอจะแก้ไขได้ทัน
นอกจากนี้คุณชัชชาติยังได้พูดถึงถึงเรื่องฝีดาดลิงที่เราคุยกันไปเยอะแยะเมื่อกี้ด้วย

ท่านบอกว่าโอเคล่ะคนติดติดในกรุงเทพใช่ไหมนะฮะ
แต่ย้ำนะครับย้ำคนกรุงเทพบอกว่าอย่าตื่นตระหนกแต่ต้องเฝ้าระวัง
เพราะการติดต่อไม่ได้ติดทางอากาศแต่ว่าติดต่อทางสารคัดหลัง
ซึ่งมันต้องแบบว่าสารคัดหลังติดติดกันโดยแบบโดยตรงโดยตรงต่อตัวต่อตัวอะไรแบบนี้เลยอะมันยากกว่าโควิด

คุณชาติชาตินี่แกจะออกป้ายผู้ว่าชวนชิมป่ะเนี่ย

ใช่นะครับคืออย่างนี้น้องแสนดีเนี่ยนะ
ก็พาน้องแสนดีไปส่งที่ร้านกาแฟไปดื่มกาแฟนะฮะ
ที่ ซอยปรีดีพนมยงค์ชื่อร้านคาโร่

แล้วก็คุณชัชชาติเนี่ยนะครับไปกินข้าวแกง
อ๋อเหรอ ส่งลูกร้านกาแฟเสร็จคนละคนละ feel เลยนะ
นี่ไปกินข้าวแกงกินข้าวแกงในซอย
คุณชาติชาติบอกร้านนี้อร่อยเคยกินมาแล้ว
ชื่อร้านอะไรรู้ไหมชื่อร้านแอบขาย

เมนูประจำของร้านคือข้าวราดผัดกะเพรา
ส่วนคุณชาติชาติสั่งอะไรสั่งข้าวไข่เจียว
คุณชาติชาติครับไม่ทำกินเองที่บ้านแล้วครับข้าวไข่เจียว

ข้าวไข่เจียวเคยทำกินที่บ้านเองไหม

เออมันสู้ซื้อเขากินไม่ได้ไม่รู้ทำไม
ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะครับแล้วก็ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ

ร้านเล็กในซอยปรีดีพนมยง
บรรยากาศคนละเรื่องกับร้านกาแฟเมื่อกี้เลยนะฮะ
โอ้โห อาหารตามสั่งอร่อยแบบบ้าน
คุณชาติชาติบอกว่าชอบนะครับ
อันนี้ร้านนี้กินแล้วแล้วท่านคอนเฟิร์มว่าอร่อยครับ
เออวันนี้ได้เมนูกินแล้ว เออ
จริงอยากเห็นอยากเห็นข้าราชการพนักงานของรัฐเนี่ย

ไปไลฟ์แล้วก็ไปแนะนำร้านอาหารของชาวบ้านเขา

คือแค่ข้าราชการประจำกระทรวงต่างเนี่ย

ผมว่าได้เป็นหลายร้อยล้านแล้วนะ